คุณผู้ชมคะช่วงนี้คนในวงการบันเทิงของเราโอ้โหป่วยกันไม่เว้นแต่ละวันเลย

ใช่อย่างล่าสุดค่ะพี่นิ้งกุลสตรีนะคะวัยสี่สิบหกปีที่ตอนนี้เนี่ย
ผันตัวเองไปเป็นแอร์โฮสเตจแล้วเธอกำลังป่วยด้วยโรคประหลาดคุณ
คุณนิ้งเล่าว่าตอนแรกเธอเริ่มสังเกตตัวเองว่ามีรอยช้ำตามผิวเป็นสีเขียวอ่อนๆหลายจุด
ใช่ตามร่างกายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุจึงเข้าพบแพทย์เพื่อทำการรักษาอาการเบื้องต้น
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
แพทย์เจาะเลือดไปตรวจแล้วแต่ยังไม่สามารถพบสาเหตุของโรคได้
จึงประสานขอย้ายโรงพยาบาลในการรักษามาที่โรงพยาบาลสิริราชปิยมหาการุณ
และจากการเจาะเลือดครั้งล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ซึ่งอาจจะใช้ของตนเองหรือของน้อง
หรืออาจจะต้องใช้ของผู้ที่นำมาบริจาคผ่านทางศูนย์บริจาคโลหิตสภากาชาติไทย
ซึ่งจนถึงตอนนี้แพทย์ก็ยังวินิจฉัยไม่ได้ว่าเธอป่วยเป็นอะไรนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงได้สอบถามไปยังน้องชาย
บอกว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
ขอปรึกษากับสามีของพี่นิ้งก่อน
และคาดว่าจะตัดสินใจแถลงข่าว
เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนกับสื่อมวลชนนะคะ
ขณะที่เพื่อนสนิทระบุว่าตอนนี้โดยรวมยังไม่น่าเป็นห่วง
นิ้งยังกำลังใจดีหน้าตาสดใส
แต่เนื่องจากแพทย์ต้องการรักษาอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้
จึงขอความกรุณางดเยี่ยมนะคะ

นิ้งเองได้เขียนบันทึกเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมา

คือเป็นสภาวะไขกระดูกในร่างกาย
ไม่สามารถซากเกล็ดเลือดได้ด้วยตนเอง
วัดได้ หกพัน จากคนปกติ
ทำให้วูบง่ายไม่ค่อยมีแรง
เมื่อมีแผลเปิดเลือดออกจะหยุดยาก

ถูกต้องค่ะเป็นแผลช้ำตามร่างกายอย่างรุนแรง
หกล้มหรือเกิดอุบัติเหตุใดในช่วงนี้นะคะ
การรักษาตอนนี้ก็คือรับเก็ดเลือดของคนอื่นเพื่อให้มีแรง
และเลือดเกล็ดเลือดแข็งตัวดีขึ้นนั่นเอง
คือห้ามมีแผลในช่วงนี้
เพราะว่าจะทำให้เลือดหยุดยาก

ก็จะเป็นจ้ำขึ้นมาเต็มตัว

บางคนที่มีอาการแบบนี้จะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรนะ
คือช่วงนี้อย่างข่าวนี้นำเสนอออกไป

แต่ว่าตอนนี้ต้องรอทางด้านแพทย์เนี่ย

เพราะตอนนี้ก็ยังไม่สามารถวินิจฉัยออกมาได้ว่า
โรคนี้จริงแล้วคือโรคอะไรนะ